ทางด้านเสียบีที่เป็นเจ้าของอะค่ะ
คือก็ถูกสอบสวนอยู่ที่โรงพักตลอดสองวันเต็ม

พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องพาไปขึ้นศาล

เขาคัดค้านการประกันตัวไว้นะคะ

ซึ่งในจำนวนนี้แปดคน

เมื่อสักครู่นี้คือเสียบีค่ะ

หรือว่าเสียบีวัยยี่สิบเจ็ดปีเจ้าของผับเนี่ย

เสื้อสีดำนี่แหละค่ะที่ก้มหน้าก้มหัวอยู่นะคะ

สอบปากคำกันทั้งคืนแล้วก็ถูกคุมขัง

เวรที่เป็นคนเฝ้าเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะคะว่า

ซึ่งเสียบีเนี่ย

หลับตื่นเป็นช่วงตำรวจก็ต้อง

เจ็ดโมงเช้าก็มีญาติเอาอาหารกับน้ำดื่มมาฝากให้อีกครั้ง

ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต

ซึ่งเมื่อคืนนี้นักข่าวพยายามที่จะสอบถาม

จะมีการส่งตัวฝากขังศาลนะคะ

นายอนุชาวงศรีรัฐทนายความส่วนตัวของเสียบีบอกว่า
เสียบีเองสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ค่อนข้างเครียดมาก
ซึ่งทีมงานมีการประสานครอบครัวเสียบีขออภัยครอบครัวของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
ในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
เบื้องต้นข้อตกลงที่คุยกันเอาไว้เนี่ยก็คือ
จะมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นค่าทำศพเบื้องต้นรายละ ห้าหมื่น บาท
ส่วนผู้บาดเจ็บได้รายละหนึ่งหมื่นบาท

ก็จะมีการติดต่อไปยังตัวแทนครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ

ส่วนเรื่องการประกันตัวเนี่ยมีการเตรียมหลักทรัพย์วงเงินหนึ่งล้านบาท
ไปยื่นประกันตัวในชั้นศาลวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ส่วนทางด้านของภรรยาเสียบีค่ะ
คุณอนงนาฏปั้นประสงค์หรือว่าคุณเฟิร์น
คุณเฟิร์นก็เปิดใจบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ทั้งเธอแล้วก็บีเองเนี่ยก็อยู่ที่นั่นตลอดนะ

แล้วก็อยู่โรงพักมาตลอดสองวันไม่ได้อาบน้ำเลย
บอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวของเธอกับสามี

สภาพจิตใจตอนนี้ก็ย่ำแย่เหมือนกัน
ยกมือขึ้นมาเธอบอกกราบขออภัยจริง
สำหรับผู้ที่ประสบเหตุและครอบครัวของผู้สูญเสีย
ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างที่สามารถทำได้
แม้ว่าสิ่งที่พูดอาจจะไม่สามารถชดใช้เรื่องที่เกิดขึ้นได้ก็ตาม
ส่วนที่สังคมตั้งสงสัยเรื่องว่ามีคนมีสีมีมีเอียว
มีคนเป็นคนใหญ่คนโตเป็นแก๊กเป็นอะไร

คือเฟิร์นกับบีทำธุรกิจเพื่อใช้ชีวิตดำเนินชีวิตเท่านั้นเอง
ทีนี้มันมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เขาบอกว่าสาเหตุที่ไฟมันลามเร็วขนาดนี้เป็น
เพราะว่ามีการฉีดโฟมซับเสียงใช่ไหมคะ
ที่เขาบอกว่ามันติดไฟไวแล้วก็มันทำให้กลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี

เขาบอกว่าคือวันนี้ตำรวจเรียกเขาไปให้ปากคำ
เขาก็บอกว่าร้านเนี่ยจ้างให้บริษัทเขาไปฉีดโฟมทรัพย์เสียงตั้งแต่ปีหกสี่แล้ว
ช่วงกลางปีที่แล้วตอนนั้นร้านยังไม่เปิดเพราะติดโควิดสิบเก้ากันอยู่
ก็ฉีดโฟมกันเสียงไปเนี่ยพื้นที่หกร้อยตารางเมตรหนาประมาณสามนิ้วค่าจ้างสามแสนกว่าบาท
ฉีดด้านใต้แล้วก็ด้านบนหลังคาแล้วก็มีการพ่นสารเซรามิกเคลือบทับอีกชั้นหนึ่ง
เปิดบริษัทมานานกว่าสิบปีได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมทุกอย่าง
น้ำยามีมาตรฐานสากลรับรองจากประเทศเยอรมัน
ขอยืนยันว่ามันไม่ใช่เชื้อเพลิงจริง
ส่วนประเด็นที่คนถามว่าเอาแล้วทำไมมียางรถยนต์วางอยู่บนหลังคาล่ะ
อันนั้นน่าจะเป็นทางร้านเขาเอามาวางเองเพื่อป้องกันหลังคาสันสะเทือนมากกว่า
วันนี้เขาทดลองเอามาจุดไฟให้ดู ใช่ค่ะ
เนี่ย เพื่อซับเสียงเนี่ยทำให้แบบทีนี้ไปกันใหญ่เลยเนี่ยเขายืนยันว่าไม่ใช่ ซับเสียง
ของเขาไม่ได้เป็นเชื้อเพลิง ไม่ได้เป็นเชื้อเพลิงและไม่ได้ติดไฟง่าย
มีภาพตอนจุดไฟไหม เขาเผาโชว์เลยใช่ไหมคะให้ดูใช่ไหม อะ
เขาออกมายืนยันของเขาอย่างนี้ที่เหลือก็ต้องให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
เพราะว่าแน่นอนก็ยังคงมีการ นิมนต์พระไปอัญเชิญดวงวิญญาณจากผู้ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
จากที่จุดเกิดเหตุกันอยู่เพราะว่ามันก็มีหลากหลายความเชื่อนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีคุณแม่ของนายสุรการเรืองฤทธิ์
นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแก๊งเดียวกันกับคนที่ไปจัดงานวันเกิดที่เป็น
หลายคนนะคะ หนึ่งในสิบห้าศพค่ะเขาเล่าบอกว่าญาติโทรมาบอกว่ากลาง เป็นหนึ่งในสิบห้าศพ
ก มีหมาเห่าหอนระงมตลอดทั้ง

บอกว่าเชื่อว่าวิญญาณลูกชายต้องมาแน่ๆไปนิมนต์พระมาเถอะลูกจะได้กลับบ้าน
หมามาบ้านแม่เสียงเกี้ยว
ส่วนญาติของนางสาวพรมพรภูลสวัสดิ์นะคะ

ก็นิมนต์พระสงฆ์แล้วก็ถือรูปมาทำพิธีสวดมนต์
เชิญดวงวิญญาณกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดรังศรีสุนทร
ที่ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบด้วยนะคะ
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่สาราประชาคมค่ะ

เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายธนกฤษนีน้อย

คนที่มีการออกมาชี้แจงว่าถอดเครื่องช่วยหายใจ

ได้คุยกับนายยศวรรษ นายกเทศมนตรีตำบลเกล็ดแก้ว
บอกว่าประสานจากพ่อผู้ตายมา
แจ้งว่าสาราวัดในเขตพื้นที่เนี่ย
คือมันเต็มทุกสาราจริงจากเหตุการณ์ไฟไหม้ผับครั้งนี้นี่แหละ
ประกอบกับผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
มีคำสั่งให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่อำเภอสัตหีบ
อำนวยความสะดวกให้กับเหยื่อเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างเต็มที่นะคะ

ทั้งสถานที่ประสานวัดจัดยืมโรงเย็นอาศนสงฆ์
แล้วก็เครื่องใช้ในพิธีกรรมของสงฆ์ทั้งหมดเอาไว้ให้
แล้วก็จะอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างตามที่ญาติร้องขอค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกที่หนึ่งก็แล้วกัน